ส่วนความคืบหน้าเหตุการณ์พบศพสาวโรงงานถูกฆ่าเปลือยภายในห้องน้ำห้องเช่า
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรีการฆ่าเนี่ยค่อนข้างโหดเยี่ยม
เพราะว่าตามร่างกายพบศพเป็นลักษณะของการถูกแทงสิบห้าแผลนะคะ
ผู้ต้องสงสัยเป็นแฟนของผู้ตายนั่นแหละและยังคงให้การวกวนอยู่
ตอนนี้ลักษณะคล้ายคนเมาเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามตำรวจบอกว่า
จังหวัดสระบุรีรับแจ้งเหตุค่ะมีผู้เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำในห้องเช่า
บนถนนมิตรภาพซอยหนึ่งอำเภอแก่งคอยทราบชื่อผู้เสียชีวิต
นางนันทนาพิทักษาอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นสาวโรงงาน
ตามลำตัวตามแขนขามีบาดแผลจากของมีคม
หลายแห่งนับได้รวมมากกว่าสิบห้าแผล
ผู้ตายมีบาดแผลชะกันคล้ายของมีคมนะคะ
คาดว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้นางนันทนา
เสียชีวิตเพราะว่าเป็นจุดสำคัญของร่างกาย
จากการตรวจสอบในจุดเกิดเหตุอยู่ภายในห้องเช่า
ไปเจอรอยเลือดค่ะของผู้ตายแห้งอยู่ทั่วบริเวณ
ว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง
ส่วนในที่เกิดเหตุพบข้าวของของผู้ตาย
กระจัดกระจายอยู่ตามพื้นตามห้อง
แฟนของผู้ตายเนี่ยทราบว่า ต้นพร้อมเพื่อนก็หมายถึงแฟนเนี่ยนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาหลังเลิกงานเพื่อมาหาผู้ตาย
เพราะเห็นว่าผู้ตายเนี่ยเตรียมเก็บของไปอยู่ที่นครปฐมจะย้าย
เพราะว่าได้งานใหม่โดยเพื่อนรออยู่ที่รถจักรยานยนต์
เมื่อมาถึงหน้าห้องพักพบว่าประตูล็อกจากด้านใน
ก็เลยโทรศัพท์ตะโกนเรียกผู้ตายก็ไม่มีเสียงตอบรับ
เมื่อเห็นว่าประตูล็อกอยู่แบบนั้นก็เลยงัดบานเกล็ดที่ใกล้กับประตู
แล้วจึงเปิดประตูออกมาได้
พอเปิดประตูเข้าไปค่ะเขาอ้างนะบอกว่าไม่เจอผู้ตายอยู่ในห้อง
เดินไปที่ห้องน้ำช็อกเลยภาพที่อยู่ตรงหน้าเป็นแฟนสาว
นอนเปลือยกายตายอย่างอนาถ
ลำตัวท่อนบนพาดอยู่กับวงกบประตูก็คือที่พื้น
โดยมีบาดแผลชะกันถูกมีดแทงเลือดไหลเต็มพื้นห้องน้ำเลย
แล้วก็เหลือไปเห็นประตูด้านหลังห้องพัก
พบว่าประตูหลังเนี่ยมันแง้มอยู่แล้วก็พบมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วยค่ะ
ฟังเสียงนายซาอุดิจมุสามีผู้เสียชีวิตค่ะ ไปหาใครที่ที่ห้องรถไปหาใคร ก็ไปหาใครมันอยู่ในนั้นอยู่ที่นั่นแหละ ไม่ได้ไปหาใครไปนอนต่อที่ห้องผมอะห้องห้องเหมือนกันห้องผม ฮะ ก็มีครับ คนอยู่ที่ห้องหนูนะครับ ก็น้องหลานผมอะ ชื่ออะไรชื่ออะไร มีใครเห็นไหม มีใครเห็นไหม ใคร ใคร
แม้ว่าสามีของผู้ตายจะให้การแบบนี้นะบอกว่าตัวเองไม่รู้ไม่เห็นมาเจอเนี่ย
ภรรยาเนี่ยตายไปแล้วตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะคะ
เนื่องจากคำให้การมันดูวกไปวนมาคล้ายคนเมา
อกจากนี้เพื่อนที่มากับนายสาอุดิได้ยินเสียงทั้งคู่เหมือนหยอกล้อเล่นกัน
ตอนที่ปล่อยเข้าไปในห้องเขายังได้ยินเสียงฝ่ายหญิงอยู่เลยนะ
แต่สุดท้ายเนี่ยกลับมาพบว่านายซาอุดิเดินร้องไห้แล้วก็มาบอกกับตัวเองว่าแฟนเนี่ยตายแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวทั้งสองคนไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
ส่วนศพของนางสุนันทาทางเจ้าหน้าที่ส่งไปตรวจหาน้ำอสุจิในช่องคลอด
เพื่อตรวจสอบว่าผู้ตายถูกข่มขืนหรือไม่
เนื่องจากผู้ตายนอนเปลือยกายด้วยและร่องรอยการต่อสู้เนี่ยนะคะ
ซึ่งตำรวจตั้งปมสังหารมีทั้งเรื่องของชิงทรัพย์และข่มขืนค่ะ
ส่วนความขัดแย้งของผู้ตายกับนายซาอุดิเนี่ย
ตำรวจยังไม่ตัดทิ้งเนื่องจากต้องรอผลการตรวจ ดี เอ็น เอ
จากเล็บของผู้ตายและหลักฐานลายนิ้วมือแฝงของคนร้าย
ในจุดเกิดเหตุจากตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานอีกครั้งค่ะ